ข้าวซอยกับข้าวนึ่งหนีเที่ยวปีใหม่

ไม่ใช่อาหารค่ะแต่เป็นอะไรที่หนีเที่ยวปีใหม่
แล้วโดนดุเลยดูกันหน่อยค่ะ

ข้าวซอยเหรอ ใช่ไหม

เขาสารภาพอะไรอะคุณ เหรอ เถียง เถียง

อันนี้ฉันนึกว่าเขายอมรับเพราะถามว่าข้าวซอยใช่ไหม

ข้าวซอยกำลังจะกล่าวหาว่าไม่ไม่ฉันไม่ได้พาไป
เขาหนึ่งก็พาไปอย่างเงี้ย เดาเอา ทำไมคุณรู้ล่ะ อ๋อ
ค่ะคุณผู้ชมหนีเจ้าของไปเที่ยวช่วงปีใหม่
พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละเจ้าของมาเจอมันมอมแมม
มันเปื้อนขนาดนี้ต้องเรียกมานั่งกันหน่อยนะสอบกันหน่อยซิ
ไหนใครเป็นหัวโจกใครเป็นคนพาไป

แต่ว่าพี่เข้าซอยนี่เขาดูปกป้องนะ
คือคุณคิดว่าคุณคิดว่าเขาคิดว่าอะไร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

แต่เอาเป็นว่า มอมแมมมากเจ้าของก็ไล่ไปอาบน้ำค่ะ
คุณผู้ชมเป็นคลิปที่แบบน่ารักมากคนแชร์เยอะนะหมื่นกว่าครั้ง
แล้วคนก็มาชมทั้งความน่ารักของข้าวซอยข้าวนึ่ง
เขานึ่งเขาก็มี เอฟ ซี นะจ๊ะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เห่าไม่ได้ตอบโต้อะไร
แต่ดูหน้าตาเขาสิจ๋องแบบนี้แล้วข้อความของเจ้าของเขาเขียนว่า
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ใครพาไปไม่รู้แต่ข้าวซอยเป็นพี่ต้องยอมรับแทนน้อง

แต่ว่าเห่าเป็นการยอมรับหรือเปล่า
ตอนเขาถามว่าใครพาไปเขายกขาขึ้นเหมือนยกมือว่า

เนี่ย เละเทะไปหมด ขนาดนี้

ไปท่อน้ำอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้
ก็เอามาฝากกันนะครับน่ารักทีเดียว